อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมคุณเข็มมาสอนเราตามมาต่อเนื่องยาวนานกับเรื่องของ
ลอตเตอรี่อลละเวงระหว่างครูปีชากับหมวดจรูน
ว่าจะเป็นของใครแต่ว่ามีคลิปเสียงออกมาเป็นร้อยเป็นพันคลิป
คุณผู้ชมแต่ว่ามีคลิปหนึ่งล่าสุดชัดเจนพอสมควร ค่ะ
เป็นเสียงของผู้ชายเสียงเนินหน่อยคล้ายเป็นครูปีชา
บอกว่าไม่ได้ซื้อตั้งแต่แรกแต่ว่าที่ต้องทำคือมันตกกระดายพลอยโจร
โอ้โห คือพอคนได้ยินคลิปนี้ก็แน่นอนเกิดคำถามว่า เอ๊ะ

แล้วถ้ามันเกี่ยวมันจะสามารถใช้ไปเป็นหลักฐาน
ในการประกอบสำนวนคดีให้สารท่านพิจารณาฟังคลิปนี้มันได้ไหมตามหลักกฎหมาย
ผมว่าคุณผู้ชมหลายท่านถ้าเกิดได้ฟังคงจะเชื่อแหละว่าเป็นเสียงใคร

ยังอยู่ในกระบวนการพิจารณาอยู่
พิสูจน์อยู่ว่าอ้าวใครเป็นเจ้าของหวยตัวจริงกันแน่เนี่ย
ระหว่างครูปีชาไข้ครวนกับร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลเนี่ย
แต่กลับเพราะว่าตอนนี้มีคลิปเสียงสำคัญเลยล่าสุด

ซึ่งแน่นอนมีความชัดเจนมากกว่าคลิปเสียงที่เคยเผยแพร่ออกมาก่อนหน้านี้ด้วย
เพราะว่าคือเป็นการสนทนากันระหว่างผู้ชายคนหนึ่ง
เสียงเหน่อหน่อยคุณผู้ชมลองจินตนาการตามไปด้วยนะ

ส่วนปลายสายเป็นเสียงผู้หญิง
ฝ่ายชายเนี่ยเขาเรียกผู้หญิงคนนี้ว่าแม่
มีการพูดคุยกันเรื่องของความจำเป็นในการวิ่งเต้นจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่
ช่วยในการเร่งรัดทางคดี

ฝ่ายชายยอมรับตรงในคลิปเสียงนี้ว่า
ตเตอรี่ไม่ใช่ของเขาตั้งแต่แรก
เพราะไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ชุดนั้นมา
เหตุผลเพราะว่าราคาแพงเกินไปก็ไม่ได้ซื้อ
ไม่คิดว่าจะซื้อแต่ต้องทำทุกอย่างเพราะตกกระดายพลอยโจร
ไปฟังคลิปเสียงนี้เต็มอีกทีหนึ่งครับ
ก็ไม่ได้มีใครวิ่งอะไรหรอกแต่เราอะ แอบวิ่งกันเองที่นี่เล่าให้ใครฟังไม่ได้ไง
เพราะว่าพ่อแอบถามเขาให้
อย่างนี้เพราะแอบเคยถาม วิ่งมันจะชนะหรือเปล่าวะพ่อ รู้สึกรู้สึกว่าเสียเยอะไม่เยียบ้านหลายทางเงินจะเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย แต่ก็อยู่ที่เราเราจะให้เขา
แต่เขาก็บอกถ้าถ้าปิด
คดีเนี้ยคือแสนนึง ก็ดี
แล้วที่เขาไม่เรียกเป็นร้านไงก็ดี
มันเป็นไปแล้วนะแม่ไม่ใช่ของเล่นนะ ทุกคดีแหละเพราะเสียเงินทางนั้นแหละ มันต้องเสียไม่งั้น

ก็ใช่ไงก็ซื้อของ

พ่อเนี่ยไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ฉบับนี้

แต่เราจะต้องทำให้เป็นซื้อไง

ถ้าซื้อพ่อก็ต้องเอามาแล้วไง

แต่เราดันไปเอาจะไปเอาให้ได้ไง

มันก็ได้มาแล้วแหละ

ตกกระดายพลอยโจร

เมื่อวานนี้ก็ถามทนายความครูปรีชาด้วยนะ

เขาเรียกกันนะเป็นพ่อเป็นแม่คือเหมือนเป็นสามีภรรยากันนี่แหละ

แล้วเป็นข้าราชการด้วยเนี่ยจะยังไงดี

โดยทนายเกิดผลแก้วเกิดทนายความชื่อดัง

จะมีผลต่อรูปคดีหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาล
แต่หากคลิปเสียงนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมมันมีคลิปเยอะ
อันนี้เป็นหนึ่งใน สี่พันห้าร้อย คลิป
เป็นหลักฐานในคดีอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร
โดยคู่กรณีสามารถร้องขอต่อสารได้ให้พิสูจน์เสียงได้เช่นเดียวกัน
คือทางทนายตั้มทนายสิทธาทนายของฝั่งหมวดจรูน
บอกว่ามีคลิปเสียงเยอะ สี่พัน กว่าคลิป สี่พันห้าร้อย คลิป เยอะมาก
แต่ไม่รู้ว่าคลิปเสียงล่าสุดที่ได้ยินเนี่ย
มันเป็นหนึ่งใน สี่พันห้าร้อย คลิปที่ทนายตั้มบอกหรือเปล่า
ถ้าใช่มันก็ง่ายมันก็ดึงให้สารท่านพิจารณาได้
ดึงเข้ามาเป็นพยานได้แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่
ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาล
ว่าจะให้น้ำหนักขนาดไหนในการฟังคลิปนี้
แล้วก็ส่ง ผลต่อการ ตัดสิน คดียังไงหรือเปล่า นะคะ โอ้โหไม่รู้ไปหรือเปล่ามันไม่รู้ ว่าท่านครับ
ไปฟังเสียงชี้แจงจากทนายเกิดผลหน่อยครับ
พยานหลักฐานนั้นได้มาโดยชอบโดยกฎหมายเนาะ ได้มาโดยชอบโดยกฎหมาย ไม่ได้เป็นการไปบังคับหรือขู่เข็นหรือ ใช้การหลอกลวงใดๆให้เขา พูดแล้วหลอกอัดเสียงนะครับ แบบนี้สามารถใช้เป็นพยานหลักฐานได้ค่ะ อืม
แต่ว่าเมื่อใช้เป็นพยานฐานแล้วขึ้นอยู่กับศาลจะเชื่อ
ว่าพยานหลักฐานตัวนี้จะมีน้ำหนักน่าเชื่อถือและรับฟังได้แค่ไหนครับ
หรือ ขอให้ศาลพิสูจน์นะครับเช่นตรวจ
พิสูจน์ เทปนี้ มีการบันทึกเท็จจริงหรือตัดต่อหรือปลอมแปลงอะไรหรือไม่
นะครับ ก็มีการท้าทายก็ได้พิสูจน์ก็ได้ครับเรื่องแบบนี้ครับ
ผู้ที่เอามาเปิดเผยเนี่ยจะถือว่าเป็นการละเมิดอำนาจศาลอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ผู้ที่เอามาเปิดเผยถ้าไม่ใช่คู่ความในคดี
มันก็ไม่ถือว่าเป็นการละเมิดอำนาจศาลโดยตรงนะครับ
ก็เฉพาะคู่ความในคดีเป็นหลักหรือหรือถ้าเป็นบุคคลภายนอกศาลก็ต้องกำหนดไว้ชัดเจน
แต่ว่า ทั้งหมด สี่พัน กว่าคลิปเนี่ยศาลมันขึ้นอยู่กับคู่ความจะนำพยานฐานทั้งหมด
แสดงให้ศาลเห็นไหม แล้วจะพิสูจน์ได้อย่างไรว่า คลิปเสียงนั้นเป็นคลิปเสียงของ
คู่กรณีหรือฝ่ายครูปรีชาเป็นคนพูดจริง ถ้าศาลเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง
และเนื้อหานั้นเป็นจริงนะครับ ไม่มีการตัดต่อไม่มีข้อความดัดแปลง
อย่างนี้ศาลก็อาจจะรับฟังเป็นพยานหลักฐาน น้ำหนักที่พอเชื่อได้
อาจจะยกฟ้องครูปรีชา แต่ถ้าฝ่ายฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งของครูจรูญ
หมวดจรูญเนี่ย พิสูจน์ไปได้หรือครูปรีชาหักล้างได้นะครับ
หรือศาลไม่เชื่อ ก็ศาลก็จะไม่รับฟัง ก็คือก็จะพิพากษา
ให้อีกฝ่ายครูหมวดจรูนเนี่ยแพ้ถ้าถ้า อาจจะพูดถึงบางอย่าง
บางส่วนนะไม่ได้หมายถึงว่าคลิปทั้งหมดนะครับหมายถึงว่า
รวมกับพยานหลักฐานอื่นด้วยนะครับ อ๋อค่ะ เพราะลำพังคลิปอย่างเดียว
ผมคิดว่าศาลไม่น่าจะฟังแค่คลิปอย่างเดียวน่าจะประกอบ
และพยานอื่นด้วยครับ นี่ฮะภายใต้คลิปเสียงทั้งหมดเนี่ย
มีคำถามว่าแล้วเราจะพิสูจน์ได้อย่างไรว่าเป็นเสียงของใคร
อืมนะฮะก็ต้องไปถามกันกับทางด้านของนายปรเมฆ
อินทรชุมนุมเป็นรองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาด
คดีสำนักงานอายการสูงสุดท่านบอกว่าคลิปเสียงที่ถูกเผยแพร่
ล่าสุดเนี่ยแน่นอนจะต้องผ่านกระบวนการพิสูจน์ว่า
เป็นเสียงใครให้ได้ก่อนแต่ปัญหาคือในเมืองไทย
ในประเทศไทยเนี่ยมันยังไม่มีเทคโนโลยีขั้นสูงขนาดนั้นที่
จะสามารถไปตรวจสอบได้ว่าเป็นเสียงใครอะไรยังไงนะฮะ
แต่ว่าถ้าเกิดนำคลิปเสียงทั้งหมดไปร้อยเรียงเหตุการณ์
ต่อต่อต่อกันอาจทำให้คดีนี้มีความชัดเจนมากขึ้น
แต่เมื่อนำเข้าสู่การพิจารณาในชั้นศาลจะต้องพิสูจน์ได้ว่า
เป็นการสนทนาที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาใด
โดยคลิปเสียงต่างมีอิทธิพลต่อผู้พิจารณาคดีไม่น้อย
เพราะทำให้ผู้พิจารณาเห็นว่าควรจะหยิบข้อที่จริงใดขึ้นมาได้ง่ายขึ้น
ไปฟังเสียงที่ให้สัมภาษณ์กับรายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญเอาไว้กันหน่อยนะครับ มันมันก็ไม่ง่ายแหละครับจะพิสูจน์ว่าเสียงใครแต่ว่าผมผมมองอย่างนี้นะผมกำลังมองอย่างนี้นะคดีนี้เป็นคดีที่ค่อนข้างแปลกนิดหนึ่ง ถ้าสมมุติว่า มีบทสนทนาเสียงอย่างนี้แล้วเรียงลำดับตั้งแต่ต้นจนจบ คือมีทุกฉากมีทุกตอนอย่างที่บางคนอ้างว่ามีเป็น สี่พัน คลิปค่ะ อะไรเนี่ยถ้าเอา มาต่อกันนะแล้วได้จังหวะ ค่ะ
ช่วงเวลาเนี่ยมันมันก็อาจจะพอจะรับฟังได้ว่าเรื่องราวนั้นเป็นอย่างไร
แต่อย่างประเด็นแรกต้องผ่านประเด็นแรกให้ได้ก่อนว่า

ทีนี้บ้านเราเนี่ยมันไม่มีเครื่องพิสูจน์เสียงไง
ไม่มีการจับขึ้นเสียงเครื่องมือชนิดนี้เรายังไม่มีว่า
เสียงพูดระดับนี้จะเป็นเสียงเดียวกันไหมเสียงคนคนเดียวกันหรือไม่
ถ้าสมมุติเอาเอาเสียงมาร้อยเรียงกัน
มีตัวละครมีลำดับเวลามีพฤติการ
ตรงกันกับที่อยู่ในข่าวที่แต่ละฝั่งแต่ละฝ่าย

คำถามคือแบบนี้เนี่ยต้องใช้คำว่าอะไร
สารท่านรับฟังไหมคะ?

คือมันมันมีอิทธิพลอิทธิพลต่อการพิจารณา

มันทำให้คนคนที่ต้องตัดสินเนี่ยนะ

เริ่มเอ็นเอียงไปในทางทางใดทางหนึ่ง

เริ่มจะเชื่อไปในทางใดทางหนึ่ง
เมื่อเชื่อไปในทางใดทางหนึ่งแล้วเนี่ย
การจะหยิบยกข้อเท็จจริงมาพิจารณาพิพากษา

แต่คงไม่หยิบยกมาบอกคลิปเสียงนี้

ก็ต้องดูพยานหลักฐานที่มันมีอยู่
มาหาจากการให้สัมภาษณ์สื่อ
การออกโทรทัศน์เอามาลำดับตัดต่อ

ถ้ามันสอดคล้องต้องกันเมื่อไหร่เนี่ย
มันไอ้ไอ้คำให้การที่
คำพูดที่จะให้กับสื่อสาร

มันจะเป็นพยานหลักฐานที่ดีที่สุด

เบื้องต้นจากคลิปนี้ก็ต้องตรวจสอบให้ได้ก่อนว่าเป็นเสียงใคร

ช่วงระยะเวลาที่มีการสนทนากันในคลิปเสียงนี้
แต่ถามว่ามีน้ำหนักในการพิจารณาคดีไหม

ถ้าสามารถนำขึ้นไปเป็นพยานในชั้นศาลได้นะคะ